หลายคนบอกว่าลุ้นแล้วก็ลุ้นอีก
ลุ้นจนแบบว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะเป็นแฟนกันสักที

คือแม้ว่าเขายังไม่ออกมาพูดอะไรนะคะ
แต่เดี๋ยวนะรู้สึกว่าวันพุธหน้า

ตอนนี้ค่ะกองเชียร์เชียร์กันหนักมากค่ะ
ขนาดมาแค่แคปชั่นเนี่ยกองเชียร์ยังมโนไปเป็นฉาก

หยุดตรงนี้ที่เธอหรือเปล่านะคุณผู้ชม

กองเชียร์เนี่ยคิดไปไกลเหมือนกันเลยค่ะ

บางคนก็มาตรงไม่อ้อมค้อมถามว่าหยุดที่โบหรือเปล่าคะ
เอฟซีหลายคนก็น่ารักมากมาเป็นเพลงจริงนะคะ
เดี๋ยวจะให้ฟังค่ะเพลงนี้ค่ะ
อีกเพลงนึงมาเป็นแบบพี่บูลินเลยคุณผู้ชม
หยุดชีวิตหยุดอยู่กับคน นี้ หยุด
หยุด หยุดร้องเพลงแจ๊กกะลีนเล่า หยุดอะไรอะ เชอรี่ฉันพยายามอยู่นะอะคุณผู้ชม
แต่อย่างใดก็ตามแต่ค่ะมาดูเพื่อนดาราดีกว่า
แก๊งเพื่อนสนิทในวงการนะคะมากันเพียบจ้า
คนแรกน้ำตาลพิจักษณาค่ะ